ผู้ชายคนหนึ่งเขาขับเครื่องบิน
ขับเครื่องบินไปปุ๊บเครื่องบินมันขัดคล่อง
ตัดสินใจเอาล่ะลงมาในน้ำนี่แหละ
ไปลงในอ่างเก็บน้ำที่จังหวัดชนบุรี
แต่ระหว่างลงเนี่ยมันขัดข้องมันก็ตีรังกาปุบปับปุบปับไปนะ
โชคดีอย่างหนึ่งคือคนขับที่เป็นผู้ชายเนี่ยรอดชีวิต
เออเนี่ยอ่างเก็บน้ำเนี้ยนะมันชื่ออ่างเก็บน้ำมาบประชันนะฮะที่จังหวัดชลบุรีนั่นนะครับ
ยืนอยู่นั่นผู้ชายคนขับเครื่องบินนะฮะ

เหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นในอ่างเก็บน้ำมาประชันที่บางละมุงชนบุรีฮะเย็นเมื่อวาน
นะพอเกิดเหตุปุ๊บกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาก็เข้าไปช่วยผู้ประสบเหตุ
นักบินชื่อว่านายนรินโล่ทองอายุห้าสิบเก้าปี
ไปลอยคออยู่ในอ่างเก็บน้ำตะเกียกตะกายขึ้นมานั่งพักหอบแฮกแฮกแฮกแฮกนี่สภาพเขานะฮะ ก็
สุดท้ายก็ไปนั่งอยู่บนเครื่องบินนะเป็นเครื่องบินเล็กซึ่งสภาพเนี่ยโอ้โหเครื่องบินมันก็ หงายท้องลอยน้ำอยู่
เพราะดีนะฮะนายนารินเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยแค่มีอาการหอบเหนื่อยนี่ฮะสภาพเขา
กู้ภัยก็เรือกู้ชีพเข้าไปช่วยนำตัวขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยนะครับ
ทีนี้นายนารินเนี่ยบอกว่า เขาขับเครื่องบินมาเครื่องยนต์มันขัดข้องนะคือของเครื่องบินเขาเนี่ยเป็นเครื่องบินที่มันจอดในน้ำได้แหละ นะฮะ ค่ะ
เครื่องยนต์มันขัดข้องพยายามบังคับแล้วจะให้ลงจอดในน้ำแต่จังหวะที่ลงสู่ผิวน้ำเนี่ยปรากฏว่าไอ้ล้อของเครื่องบินมันไม่หุบเข้า
เกิดจากอะไรคุณไม่ชำนาญหรือเปล่าหรือเครื่องยนต์ขัดข้องหรืออย่างไร
อะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็จะมีการตรวจสอบว่า
มีการขออนุญาตขึ้นบินอย่างถูกต้องหรือไม่